คุณผู้ชมคะมาที่อีกหนึ่งข่าวกันบ้างค่ะ

แต่ว่าเป็นคู่ร้างค่ะคุณปีเตอร์แล้วก็คุณพลอยพลอยพันธุ์นะคะ
ถึงว่าจะหย่ากันไปแล้วเนี่ยแต่ว่าทำเพื่อลูก
ทำได้เสมอค่ะล่าสุดอย่างที่เห็นในภาพเลย
ลูกชายคนเล็กนั่นเองค่ะก็ฉลองวันคล้ายวันเกิดกันไปนะคะ
งานนี้คุณพ่อปีเตอร์ก็เผยว่าเป็นโมเมนต์สุดพิเศษที่ได้ทำเพื่อลูกค่ะ
วันคล้ายวันเกิดของลูกทุกปีถือเป็นวันพิเศษที่ได้กลับมารวมตัวกันนะคะ
เจ้าตัวก็แอบพูดติดตลกนิดนึงนะคือมีลูกสองคน
แฮปปี้เบิร์ตเดย์ลูกคนเล็กเนี่ยต้องซื้อของขวัญให้ลูกคนโตด้วย

ก็ผมก็วิ่งเข้าไปไปเจอที่โรงเรียนนะครับ
มีการเซอร์ไพรส์นะมีเตรียมเค้กไป
เตรียมของเล่นไปเขาชอบกันมากเลยครับ
ผมไม่รู้นะผมผมอาจจะคิดเป็นแบบฝรั่งอะไรอย่างนี้คือ
พอเด็กเขาเล็กอย่างนี้เขายังไม่เข้าใจว่าวันเกิด
จริงแล้วคืออะไรและของไทยอะไรอย่างนี้
เราให้แค่คนเดียวผมรู้สึกว่าอีกคนนึงก็จะเสียใจ

ก็ต้องให้อีกคนนึงด้วยให้มันแฟร์อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโตมาแล้วค่อยอธิบายเขาอะไรอย่างนี้

หลายคนเห็นว่าเจ้าตัวนั้นกลับมาฟิตหุ่นกระชากวัยอีกครั้งค่ะ
หลายคนบอกเลยว่าตอนนี้ฟิตหุ่นเพื่อเอาใจสาวหรือเปล่า
คุณพ่อลูกสองรีบออกตัวแล้วก็ประกาศชัดเลยนะคะ

มันก็จะสามารถลุยงานได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อ่าน

เออได้

สาวนี่ก็คงไม่มีเวลาไปคุยไปเจออยู่แล้วนะครับแล้วก็
อีกอย่างก็อาจจะเรียกว่าเรียกว่าได้บทเรียนมาหนึ่งอย่าง
แหละครับ ที่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องอะไร
ครับปิดไปอีกนานหรือเปล่าล่ะครับอืมอันนี้ก็บอกไม่
ได้ครับคือถ้ามันจะเกิดมันก็คงเกิดนั่นแหละแต่ว่าสำหรับ
ตอนนี้เนี่ยก็ขอเก็บใจไว้ให้ลูกอย่างเดียวครับ เห็น
ข่าวนี้แล้วดีใจอยู่อย่างหนึ่งเลยรู้ไหมคุณปีเตอร์เริ่ม
กลับมามีรอยยิ้มเวลาเจอพี่นักข่าวเนี่ยไม่ค่อยเครียด
และตอบคำถามแบบสบายนะคะ คือชีวิตเริ่มลงตัวแล้ว
จัดการได้ดีแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือทำตัวดีน่ารัก
มากเป็นคุณพ่อที่น่ารักของลูกนะคะเออแล้วก็โสดด้วยฟิตด้วยก็
ไม่รู้ว่าจะมีสาวข้างกายมาหรือเปล่าแต่ที่แน่หัวใจ
ยกให้ลูกไปแล้วสองคนนะคะ